คุณผู้ชมฮะเมาแล้วขับหรือไม่ให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
ผู้ชายคนนี้ขับกระบะมาไปชนเสาจราจรแล้วก็
หลับอย่างนี้หลับคารถเลยตำรวจกับกู้ภัย
ปรากฏเขาตื่นมาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่เฉยเลย
จับไป ผมนี่เคอร์ฟิวมาแล้วกลัวหรอก เจ๋ง เออ นอนอยู่นี่นั่งอยู่นี่เราจับเฉยงง อะไรวะงง ช่วยด้วยช่วยด้วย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
แบบอื่นไปไม่ได้ฮะ ไม่แล้วคือตอนที่ไปเจอตอนแรกอะเขาไม่ได้สติ
คือตอนนั้นกำลังหลับใช่ไหม นี่ขนาดเกิดอุบัติเหตุรถชนนะ ใช่
ยังหลับแปลว่าต้องเมาหนักมากอะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไปปลุกก็คงไม่ตื่นนะ
ค่ะ แล้วก็โวยวายใหญ่เลยว่าเขาทำอะไรผิด เอาล่ะมีสิ่งที่จะพิสูจน์แล้วว่าน่าจะเมาจริงคุณผู้ชม โอ้ย
ในรถมีเหล้าขาวขวดหนึ่งครับ เออมีเหล้าขาวอยู่ในนั้นขวดหนึ่ง เหรอ อ่านี่นี่นี่นี่นี่
ตาดานี่ฮะ คนขับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากลับมาจากดื่มสุราอ้าโอเคสารภาพเองเลย
กำลังจะกลับบ้านที่ตำบลอ่าวใหญ่พอมาถึงที่เกิดเหตุ น่าจะหลับในเพราะว่าดื่มจนเมา
แล้วรถของเขาก็เลยเสียหลักพุ่งชนเสาหลักจราจร แต่เขาทำยังไงรู้ไหมนอนหลับต่อดีกว่า
จนกระทั่งกู้ภัยมาปลุกครับ พนักงานสอบสวนก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะพาตัวคนขับไปที่โรงพักเมืองตราด
เพื่อจะวัดระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับครับ